เพื่อเฝ้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันบ้างนะคะ
ตามจากคุณรัชนีคำนึงควรรายงานมาจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
บรรยากาศขณะนี้ที่บริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
ยังคงมีประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศ
ต่างหลั่งไหลมาเฝ้าน้อมถวายบังคม
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
กันอย่างไม่ขาดสาย ขณะที่เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
มีประชาชนบางส่วนเรื่องจับจองพื้นที่นั่งบริเวณสนามหลวง
เพื่อติดตามการถ่ายทอดสดพระราชพิธีสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่

ที่ทางหน่วยงานรัฐนำมาจัดเตรียมไว้สำหรับบริการประชาชนค่ะ
สุรพลและสุรสวดีคำเถียนสองสามีภรรยาจากจังหวัดนนทบุรี
เดินทางมาที่ท้องสนามหลวงเป็นวันที่สอง
และแม้จะไม่มีโอกาสได้เข้าไปถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แต่ขอเพียงได้มาอยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่าน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
อยากมาอยากมาทุกวันเลย ดูทีวีแล้วก็
รู้สึกมาตรงนี้ดีกว่าได้ใกล้พระองค์ขึ้น
ไม่เหนื่อยไม่ร้อนไม่หิว ค่ะมีความมีอิ่มใจ
ถ้าเกิดว่าต้องมารอนานๆแล้วปิดไม่ให้เข้าพอดีเราไม่ได้
ไม่โกรธค่ะมาใหม่ ไม่เสียใจไม่โกรธมาใหม่อีก ก็ไม่เสียใจ
ถึงทุกวันนี้ใจก็ยังไม่รับว่าไม่มีพระองค์ท่านอยู่
เช่นเดียวกับเบลเศรษฐพรก่อวานิชกุล
ประสบกรณิกรวัย ยี่สิบแปด ปี
ที่ตั้งใจเดินทางมาวาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ให้กับประชาชนที่เดินทางมายังบริเวณพระบรมมหาราชวัง
เพื่ออยากให้ทุกคนได้เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก

แต่คิดว่าถ้าเราได้ทำอะไรที่ให้คนที่มาได้ของ
หรือว่าได้อะไรที่มีความสุขกลับไปด้วยอะไรอย่างนี้

คือเมื่อวานร้อยคนแล้วกระดาษหมด
แล้วยังมีคนต่ออีกวันนี้เราก็เลยมา
ทุกคนมาเพื่อพ่อแล้วทุกคนก็ได้ของที่แบบทุกคนชอบกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็แบบว่าเห็นเขาประทับใจเราก็ดีใจแล้วฮะ
และแม้เวลาจะล่วงเลยมาใกล้เที่ยงคืนแล้วนะคะแต่ประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศ กลุ่มศิลปินดารายังคงทยอยเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงกันอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่างพากันก้มกราบและวางดอกไม้ข้างกำแพงพระบรมมหา

ของประสบกนิกรผู้จงรักภักดีที่ต่างเดินทาง
มาเฝ้าน้อมถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ